แสนกว่ารายชื่อไม่ใช่ง่ายใช่ไหมครับ เราก็จะถือว่าแสนรายชื่อเป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่พวกเราจะต้องเอ่อให้ความสำคัญ
ผมเรียนว่าเจตนารมณ์ของฝ่ายค้าน กับของเรา สอดคล้องต้องกันเกือบทุกประการ
นี่คือรายชื่อพี่น้องประชาชน
หนึ่งแสนสามหมื่นรายชื่อที่ร่วมลงชื่อกับเรา
และยืนยันว่ามีตัวตนที่แน่นอน เพราะมีชื่อมีนาม

ความจริงแล้วเจตนาเราดั้งเดิมเราตั้งใจที่จะรวบรวมให้มากที่สุด
ในการโจมตีระบบของเรา ซึ่งผมเกรงว่าระบบของเราจะล่ม
ทำให้เราต้องตัดสินใจยุติเพียงแค่สี่วันเศษ
ซึ่งเราถือว่าสี่วันเศษมันล้นหลามมากเพียงพอในการแสดงเจตนารมณ์
ในการคัดค้านการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าคุณผู้ชมตามการอภิปรายในสภาอยู่ก็คงเดาออกนะคะว่ายังไงเราต้องจัดเรื่องนี้
อย่างน้อยก็ในช่วงสองวันนี้แน่นอนนะคะถ้าเอาบรรยากาศของเมื่อวานช่วงบ่าย
แล้วก็จะเห็นว่าแสนกว่ารายชื่อพร้อมเอกสารยืนยันตัวตนเนี่ยขนกันไปที่สภา
เพื่อที่จะบอกว่ามีประชาชนลงชื่อแสนกว่ารายชื่อนะแล้วก็มีข้อเรียกร้องว่าต้องมีการแก้ไขเนื้อหาในรัฐธรรมนูญ
เรื่องอะไรบ้างโดยกลไกแบบไหนบ้างแล้ววันนี้ มาตามนัดค่ะอีกแสนสามรายชื่อค่ะ
ที่ไปยื่นเช่นเดียวกันที่ไม่ได้เห็นด้วยกับกลไกที่อยากจะให้เกิดขึ้นของคนกลุ่มเมื่อวาน
เพราะว่าประชามติที่กำลังพูดถึงนี้ของปีหกสิบก็ผ่านประชามติมาแสนสามรายชื่อที่ว่านี้นะคะ
ก็แล้วแต่คนมองนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณหมอวรงบอกเมื่อสักครู่นี้ในหัวรายการ
ก็คือบอกว่าสามารถยืนยันตัวตนได้แต่ก็มีคนง้างเหมือนกันที่บอกว่า
ทำไมเอกสารหรือลักษณะการยืนยันตัวตนของทางไทยพักดี
ดูจะไม่เป็นไปตามอย่างที่ควรจะเป็นตามข้อบังคับต่างนะคะ
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ค่ะคนสองแสนคนที่ว่านี้สุดท้ายแล้วจะเข้าสู่การตรวจสอบของสภาเอง
แต่ทั้งสองวันที่ผ่านมาไม่มีใครได้เข้าสภาวาระนี้หรอกค่ะ
เพราะว่าไม่ทันนะคะเว้นแต่สภาจะมีการงดใช้ข้อบังคับหรือใดก็แล้วแต่
แต่เรื่องนี้มันผ่านไปแล้วนะคะเพราะว่ามีสสพูดในสภาบอกว่าต้องการให้นำสิ่งที่ประชาชนมายื่นเนี่ยเข้าให้ทันในรอบนี้
แต่ถ้าฟังจากเสียงของประธานก็คือคุณชวนเนี่ยก็คือไม่ทันรอบนี้
แต่หวังว่าในการประชุมสภาในครั้งหน้าเนี่ยก็จะเข้าทัน
ซึ่งวันนี้เราพูดนะตอนนี้ณตอนนี้นะคะเราไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือไม่
แต่ที่แน่เพื่อล้อไปกับสภาค่ะสองท่านจะคุยกันกับฉันในรายการวันนี้นะคะ
ท่านแรก ฟอร์ดค่ะเลขาธิการคณะประชาชนปลดแอกหรือว่าทัศเทพเรืองประภัยกิจเสรี
อีกหนึ่งท่านนะคะคุณชาญค่ะตัวแทนจากกลุ่มไทยพักดีหรือว่าชานรงครุฑโต
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะที่มาคุยกันก็คือเราไปพวกนอกสภา เข้าไม่ทัน สวัสดีครับ
จริงอยากเลิกรายการนะเพราะว่าพวกคุณก็ดูไม่ได้มีใครเอาของพวกคุณเข้าไปพูดในสภา
เอาอย่างนี้ก่อนของเราแสนสามเอาเอาให้ชัดก่อนแสนสามเนี่ยตกลงยืนยันตัวตนได้ไหม

เป็นลักษณะไหนที่บอกยืนยันตัวตนได้เพราะว่ามันคนละแบบกับการขนไปเมื่อวานนี้ของอีกเครือข่ายหนึ่งเขาเชิญค่ะ
ครับเพราะยืนยันตัวตนได้ครับเพราะว่าในแบบฟอร์มในการลงรายชื่อของเราใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเบอร์โทรสามารถตรวจสอบได้ทุกคน
เพราะว่าของทางนั้นเขาเสนอเพื่อแก้ไขหรือเสนอร่างกฎหมายก็ต้องเป็นไปตามกฎระเบียบ
ทางกฎหมายที่วางไว้แต่ของเราคือเป็นการแสดงพลังเฉย

แล้วมันไม่มีระเบียบอะไรบอกว่าถ้าเกิดการจะเสนอการคัดค้านอย่างนี้
มันต้องมีอะไรที่เป็นข้อแบบทางการเสนอร่างกฎหมายหรือไม่
ซึ่งทางเครือข่ายคือของฟอร์ตคือคงไม่สามารถพูดแทนไอลอ
เพราะฟอร์ตไม่ใช่ไอลอร์แต่ว่าเป็นเครือข่ายหนึ่งที่เมื่อวานไปร่วมกับไอลอว์

ซึ่งทางเครือข่ายของไอลอร์นะคะก็คือปลดแอบเนี่ย
มีข้อกังขากับแสนสามวันนี้ที่ไปยื่นของไทยภักดีไหมคะ
จริงการแสดงออกถึงความเห็นต่างอะไรผมว่าไม่มีปัญหา
ในสังคมประชาธิปไตยเราเห็นต่างกันได้อยู่แล้วครับ
แต่ถ้าเกิดจะเอาการมาบัฟกันเรื่องจำนวนเนี่ย

เพราะว่าการเสนอร่างกฎหมายเนี่ยมันมีกลไกมีระเบียบที่มันต้องทำตามรัฐธรรมนูล
คืออย่างน้อยต้องห้าหมื่นรายชื่อสามารถยืนยันตัวตน
ดังนั้นกระบวนการ มันเป็นกระบวนการที่เป็นอนาล็อก
มันทำให้เรามีวิธีการที่ลำบากมาก
กับการรวบรวมรายชื่อต่างกับการรวบรวมแบบออนไลน์เพื่อแสดงพลังเฉยๆ
แสนกว่ารายชื่อนี่ถือว่าเยอะมาก
มากเท่าตัวของขั้นต่ำที่รัฐธรรมนูญกำหนด กำลังจะบอกว่ามันมันมากจนทำให้ช้าเนี่ยใช่ไหมคะ ก็ ใช่หมายถึงกระบวนการเนี่ยมันยุ่ง ยากมันมันหลายขั้นตอนมากมันเลยช้าทำให้เราเพิ่งจะสามารถส่งร่างเข้าไปได้เมื่อวาน ในขณะเดียวกันเนี่ยการแสดงพลัง หนึ่งแสนสามหมื่น นั่นก็แล้วแต่ผมไปดูในแบบฟอร์ม Google Form เนี่ยมันสามารถกรอกอะไรก็ได้ นะครับ แม้แต่เลขบัตรประชาชนเนี่ย อ่าอ่า ค่ะอ่า อืม อืมอืม
สามารถกรอกสิบสามหลักมั่วๆก็ยังได้ อืม
ทีนี้เอาอย่างนี้นะคะคือขออนุญาตตัดจังหวะฝอนิดเดียวขอกลับมา
คือยังอยากจะทักท้วงเรื่องของรูปแบบของการลงชื่อของไทยพักดีอีกไหมคะ
หรือว่าไม่เป็นไรแล้วแต่คนมองแล้วก็เข้าเรื่องเนื้อหารัฐมนุนได้เลย

ครับในเรื่องของการกรอกข้อมูลใช่ไหมครับที่บอกว่าจะกรอกข้อมูลอะไรก็ได้
ได้ตรวจสอบว่าเป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนจริงมีบ้านที่อยู่บ้านเนี่ยเป็นที่อยู่จริง
เป็นแสนสามที่คัดที่ไม่ใช่คนจริงออกไปเป็นหลักห้าหมื่นออกไปแล้วนะครับ
โต้แย้งไหมคะหรือเข้าเนื้อหารัฐมนุนได้เลย
ก็คือเข้าเนื้อหาได้แต่หมายถึงหมายถึงแบบวิธีการยังไงก็แล้วแต่
แต่ว่าการบับกันด้วยว่าจำนวนมากกว่าน้อยกว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสำคัญ
เพราะว่าถ้าเกิดทางนี้ผมมั่นใจถ้าเกิดเราสามารถแก้กฎหมายเป็นแบบดิจิตอลได้

อ่าเอาเท่านี้เนาะ นะเราสามคน ครับ

เข้าเนื้อหาที่บอกว่าเข้าเนื้อหาคือเข้าเนื้อหาเรื่องของรัฐธรรมนูลที่อยากจะแก้ไข
ทีนี้เรียนลองหยิบยกของกลุ่มไทยพักดีก่อนนะคะ
คือขอใช้ตัวเลขตามที่เป็นข่าวกันแล้วกัน

ว่าจะแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยแก้ไหมถูกไหมคะ
อันนี้คือคือบล็อกตั้งแต่ต้นทางว่าไปทำประชามติมาก่อน
ก่อนจะพูดเรื่องการมีสอสอรอใช่ไหมคะ ยังไง
ครับในเรื่องของการคัดค้านตอนแรกอะครับคือเราคัดค้านการการแก้
เพราะว่ามันต้องลงประชามติก่อนแต่มีประเด็นก่อนหน้านี้อีกบอก
ที่บอกว่ากองทัพเรือจะซื้อเรือดำน้ำนะครับซื้อหลักพันล้านแล้วก็ผ่อนจ่าย
เป็นระยะเวลาตั้งเจ็ดปีนะครับผ่อนปีก็หารเฉลี่ยดูว่าปีละเท่าไหร่
เขาบอกว่าไม่ได้นะต้องเอาเงินตรงนี้มาช่วยเหลือเศรษฐกิจประชาชนก่อน
แต่ว่าพอมาทางนี้บอกว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูลมีการประชามติ
เลือกตั้งสอสรและประชามติรับอีกรอบนึงเนี่ยรวมกระบวนการทั้งหมดเนี่ย
ใช้เงินถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยอันนี้คือไม่เอาเงินจำนวนนี้เหรอ
มาใช้ในการดูแลทุกสุขประชาชนก่อนทำไมแบบเรื่องเรื่องเรือดำน้ำเอาไว้ก่อน
แต่ทำไมการแก้ทำประชามติแก้รัฐธรรมนูลเนี่ยต้องเร่งด่วนเดี๋ยวนี้เลย
ประเด็นก็คืออย่างนี้ความคุ้มค่ามันต่างกัน
เรือดำน้ำซื้อมาเนี่ยใครได้ประโยชน์

แต่รัฐธรรมนูลที่เป็นแบบนี้
ความเป็นจริงที่เราเผชิญอยู่กับโครงสร้างทางการเมืองที่บิดเบี้ยว
ที่มาของรัฐสภาที่มาของรัฐบาลที่มาขององค์กรอิสระ
ทุกองค์กรเกือบทุกองค์กรที่ใช้อำนาจตามรัฐธรรมนูล

พวกเขาไม่ได้ทำงานโดยยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นอันดับหนึ่ง

เพื่อที่จะทำให้เรื่องอื่นเนี่ยมันสามารถแก้ไข
วาระอื่นที่เป็นความเดือดร้อนหรือว่าวาระที่ก้าวหน้าต่าง
สามารถบรรจุเข้าไป ในนโยบายของรัฐได้ได้เร็วมากขึ้น
คือทางพี่เข้าใจถูกไหมชาญกำลังจะบอกว่า
เทียบจำนวนเงินที่ใกล้เคียงกันเอาไปซื้อเรือดำน้ำดีกว่ามีสอสอรอแก้รัฐธรรมนูล
พี่พี่เข้าใจชาญถูกไหมคะ ยัง

คือว่าในเรื่องของตั้งแต่วันเปิดตัวของกลุ่มไทยพักดีครับ
เรื่องของการแก้รัฐธรรมนูลคุณหมอวรงบอกว่า
ไม่ได้บอกว่าปิดโอกาสว่าไม่ให้แก้
แต่ว่าถ้าเกิดจะแก้เนี่ยขอให้ผ่านช่วงที่ยากลำบากของประเทศตอนนี้ไปก่อนได้ไหม
นึกออกไหมครับเพราะว่าตอนจะแก้ก็ต้องใช้เงินในการทำประชามติอะไรก็ว่าไป
เอาตรงนี้เอาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหาโควิดให้ผ่านพ้นไปก่อน
ค่อยมาแก้แล้วจะแก้กันยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
แก้รายมาตราแก้สอสลอะไรก็แล้วแต่ขอผ่านช่วงนี้ไปก่อน
ในทางด้านทะเลครับมูลค่าการซื้อขายเนี่ยเป็นหลักล้านล้านนะครับ
งั้นแปลว่าถ้าด้วยจำนวนเงินใกล้เคียงกันเนี่ยไทยพักดีเลือกที่จะมีเรือดำน้ำ
แทนที่จะมีสอสอรอเพื่อแก้รัฐมนูลอันนี้สรุปถูกไหมตกลง
มันไม่ใช่ว่าจะเอาอย่างนี้แล้วไม่เอาอย่างนี้ต้องให้เรียงลำดับไทม์ไลน์ก่อนนะครับว่า
ไม่ใช่ว่าจะเอาเรือดำน้ำไม่เอาสสรหรือจะเอาสสรไม่เอาเรือดำน้ำ
ทุกสองอย่างนี้มันไม่ใช่ทำในระยะเวลาเดียวกัน
ไม่ได้ให้เลือกคือถ้าถ้าต้องใช้จำนวนเงินพอๆกันสิ่งที่ควรจะมาก่อนคือเรือดำน้ำ ถูกไหม
ดูเรื่องปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดจากโควิดก่อนดีกว่าไหม

ผมบอกว่าไว้ก่อนได้ไหมดูปัญหา
ที่เดือดร้อนและเร่งด่วนกับประชาชนตอนนี้ก่อนได้ไหม
ของคุณไม่กลัวเปลืองเงินเหรอคะประชามติอีกอะ
ประเด็นปัญหาของประเทศไทยปัญหาเศรษฐกิจก็เป็นหนึ่งในปัญหาหลายๆอย่าง
ปัญหาความเดือดร้อนทางเศรษฐกิจปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
มันเป็นผลพวงไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจากรัฐมนูลฉบับนี้
ดังนั้นการที่จะแก้ไขปัญหาต่างได้อย่างยั่งยืนและระยะยาวจริง

กลับไปที่ต้นเหตุของมันรัฐมนูลฉบับนี้
ให้อำนาจรัฐบาลที่มีที่มาไม่จริงกับประชาชน
เป็นรัฐบาลที่มีประสิทธิภาพในการบริหารบ้านเมืองในทางเศรษฐกิจต่ำ
มีโควิดมาจริงครับทั่วโลกรับผลกระทบโควิดหมด
แต่ รัฐบาลที่มีประสิทธิภาพที่มีความยุ่ยงกับประชาชนที่เป็นประชาธิปไตย
สามารถรับมือและเยียวยาปัญหาจากโควิดได้ดีกว่า
โดยภาพรวมได้ดีกว่ารัฐบาลที่ไม่ได้มีความยุ่งกับประชาชน
ดังนั้นผมว่าต้องกลับไปที่ตัวรัฐธรรมนูล
ขอเสริมอีกประเด็นหนึ่ง ใครบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องทำประชามติก่อน
การแก้ไขรัฐมนูลมาหมวดสิบห้ามาตราสองร้อยห้าสิบหกอยู่ในหมวดสิบห้า
หลังจากผ่านสภาแล้วเนี่ยก่อนที่จะบังคับใช้ได้จริงกว่าจะตั้งสอสอรัฐได้
กว่าจะไปตั้งสอสอรอได้เนี่ยจะต้องผ่านประชามติของประชาชนก่อนนะครับ
มันต้องผ่านประชามติก่อนแล้วหลังจากผ่านประชามติแล้ว

ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าการที่บอกว่าจะสภาจะผ่านเลยโดยไม่ผ่านประชามติ
ผมว่ามันไม่ใช่เพราะกระบวนการตามกฎหมายรัฐธรรมนูล

เดี๋ยวพูดถึงเรื่องของการใช้เงินหน่อยนะคะคือ
ถ้าสมมุติจะบอกว่ารัฐบาลบริหารต่ำเนี่ยนะคะประสิทธิภาพต่ำเนี่ย
แต่มันบวกกับภาวะเศรษฐกิจซึ่งทางชาญบอกไปแล้วเนี่ยนะคะ
คือมันไม่ยิ่งไปกันใหญ่เหรอถ้าเราจะเอาเงินจำนวนนั้นมาแบบ
เอาอย่างนี้นะคะถ้าที่ฉันลองคิดอย่างคนที่ค้านคุณก่อนฟอร์ด
ก็คือว่ามันไม่ได้เห็นทันทีนะอยู่ดีคุณจะมาเปลี่ยนหน้านายกเปลี่ยนหน้าคอรมอแล้วเศรษฐกิจจะดีขึ้นภายในสองปีสามปีหรือห้าปีอะ
มันก็เป็นต้นทุนที่ใช้ระยะในการพิสูจน์เหมือนกันนะแก้ไขรัฐธรรมนูญ
คืออย่างนี้การใช้งบประมาณในการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ย
เป็นหลักหมื่นล้านก็จริงอาจจะหลายพันล้านอะไรก็แล้วแต่
แต่ไม่ใช่ว่าเงินที่จะเอาโจ๊กมาทำตรงนี้
มันต้องเป็นเงินที่ใช้ในการบริหารเศรษฐกิจนี่
มันมีงบประมาณหลายอย่างครับที่ไม่มีความจำเป็น
งบประมาณที่เอาไปทำนุบำรุงกองทัพ
งบประมาณที่เอาไปใช้กับองค์กรที่ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับประชาชน

ผมว่าตรงนี้ต่างหากที่สามารถโยกมาทำประชามติได้
แต่ไม่ใช่งบที่เอาไปใช้ในการแก้ไขปัญหาบริหารเศรษฐกิจ

มันมีตั้งหลายก้อนที่มันสามารถบริหารจัดการโยกย้ายได้

ครับถ้าเกิดจะบอกว่าเงินก็มีหลายส่วนใช่ไหมครับ
ว่าทำไมเงินที่จำนวนที่พอกัน
เรือดำน้ำทำไมถึงว่าต้องยับยั้งไง
เดี๋ยวตกลงคุณจะให้เลือกระหว่างเรือดำน้ำกับสสรป่ะเนี่ยตกลงเอาไง เปรียบเปรียบเทียบกันไงครับเปรียบเทียบกันว่าทำไมทีเรื่องนี้บอกว่าทำไมไม่พูดว่ายังมีเงินอีกตั้งหลายส่วนน่ะ
พูดแบบเดียวกันคุณก็บอกว่ามีเงินอีกตั้งหลายส่วนเอาอีกส่วนอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจไปทำประชามติก็ได้ ใช่ไหมครับ อืม ผมว่าพูดเรื่องเรือดำน้ำมันมันมันจะนอกประเด็นไปหน่อย
แต่ไหนพูดมาแล้วผมต้องต้องเคลียร์ให้ชัดว่า
ผมมองถึงความคุ้มค่าในระยะยาว
การแก้ไขรัฐมนูลการทำรัฐธรรมนูลที่เป็นประชาธิปไตย

ที่ประชาชนไม่ว่าจะกลุ่มไหนได้ประโยชน์ทั้งนั้น
แต่การซื้อเรือดำน้ำในสภาวะแบบนี้

แต่มันปกป้องทรัพยากรของประเทศนะคะ

มันมีวิธีเกินที่ มันมีหลายวิธี
เรื่องเรือดำน้ำเรื่องความมั่นคงก็เป็นวิธีหนึ่ง
แต่ยุคนี้สมัยนี้ผมคิดว่า
ศักยภาพในการต่อรองทางการทูต

นโยบายต่างประเทศนโยบายความมั่นคง

คืออย่างนี้นะคะนอกเหนือจากเรื่องของการจะแก้หรือไม่แก้
อันนี้พี่ขอตัดจบก่อนเพราะว่าเดี๋ยวไม่ได้ไปอีกสองเรื่อง
สมมุติว่าก่อนนะคะสมมุติว่าแก้รัฐมนูล
สมมุติว่ามีสอสอรอนะคะ
อันนี้ขอใช้โจทย์แบบนี้ซึ่งเข้าใจไทยพักดีว่าไม่อยากให้มี
แต่สมมุติว่าถ้ามันก้าวไปถึงว่ามีสอสอรอ
คำถามคือว่าสสลสองร้อยที่ภาคประชาชนเสนอ

คือสองร้อยมาจากประชาชนเลือกตั้งล้วนถูกไหมคะ
กับสิ่งที่ทางพักร่วมรัฐบาลเสนอนะคะ
ก็คือ๑๕๐เลือกตั้ง
แต่ว่ามีสัดส่วนอีกห้าสิบแบ่งเป็นยี่สิบ
คำถามคือแบบไหนรับได้
สมมุติว่าอะแก้สมมุติว่าอะมีสอสอรอ

สสลสองร้อยที่ว่าให้มาแบบไหนสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมคะสสรนะคะที่เถียงกันก็คือว่า

แล้วก็ร่วมฝ่ายค้านเห็นตรงกันว่าจะมีสอสอรอ
ให้ทางปลดแอบพูดก่อนค่ะ

สสรเนี่ยผมบอกแล้วผมเรียนวิชารัฐธรรมนูลมา

อำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมันคืออำนาจที่อยู่สูง
สูงกว่าอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการ

ดังนั้นคณะผู้ร่างจะต้องไม่ผ่านอำนาจใดเลย

มันถึงจะถือว่าเป็นรัฐมนูลที่เป็นประชาธิปไตยได้
ไม่ไม่กลัวความเป็นการเมืองเข้าครอบงำสอสอรอเหรอคะ
ว่าพักการเมืองนั้นหนุนพักการเมืองนี้ช่วยอย่างนี้
ผมว่าเลือกตั้งทางอ้อมเนี่ยชัดเจนกว่า

เลือกตั้งทางอ้อมเนี่ยผมกางร่างรัฐบาลให้ดู

รัฐสภาเนี่ยมันมีสามส่วนนะครับ
ตอนนี้คือสสฝ่ายค้านสสฝ่ายรัฐบาลแล้วก็สว
ซึ่งจากสัดส่วนทั้งหมดเนี่ย
โดยคำนวณแล้ว ยี่สิบ คน สิบสี่ คนจะมาจากสวบวกพรรคร่วมรัฐบาล
ซึ่งแน่นอนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้

อันที่สอง ยี่สิบ คนจากที่ประชุมอธิการบดี

อีกสิบคนเป็นโควต้าของนักเรียนนิสิตนักศึกษา
โดยให้กำหนดกฎเกณฑ์ในการเลือกเนี่ย
มาจากกกตแล้วกกตมาจากไหน

ดังนั้นห้าสิบคนที่จะมาในโควต้าของการเลือกตั้งทางอ้อม
สัญหาหรือจะเรียกว่าแต่งตั้งอะไรก็แล้วแต่

มีผลครับ แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันก็ถ้าเกิดการเลือกตั้งนะ
เรายังวัดกันได้ว่า จะมีทั้งผู้สนับสนุนฝ่ายค้านสนับสนุนรัฐบาล
หรือว่าสนับสนุนไม่สนับสนุนฝ่ายค้านหรือรัฐบาลแล้วมีจุดยืนของตัวเอง
อย่างนี้มายำกัน แล้วมันจะสะท้อนเสียงของประชาชนภาพรวมมากกว่าการที่มี ห้าสิบ คนมาจากกระจุกเดียว
อืมเข้าใจได้ อะมาทางฝั่งไทยภักดีบ้างค่ะ
คือไทยพักดีไม่เอาสอสอรอคือความหมายว่าไม่เอาคือไม่ให้แก้รัฐมนูลถูกไหมคะ
แต่ทีนี้ถ้าเราคุยกันเรื่องหัวข้อสอสรมีความเห็นของไทยภักดีไหมคะ
มีความคิดเห็นครับแต่ถามว่า ยังไม่ยังไม่จบเรื่องแก้ใช่ไหมครับ
คือแก้แต่ว่าไม่ใช่ช่วงนี้ได้ไหม
เพราะว่าแก้ก่อนจะแก้ต้องประชามติต้องใช้เงินใช่ไหมครับ
และที่สองคือการแก้เนี่ยทำไมถึงไม่เอาสอสอรอ
เพราะสอสลในการเลือกตั้งต้องเข้าไปในพื้นที่
พื้นที่ก็ส่วนมากก็จะมาจากฐานของคนที่ภาคการเมืองที่อยู่ในพื้นที่นั้น
และอย่างถัดมาก็คือว่าการที่จะร่างสอสลเนี่ยคือมันไม่มีแบบ
มันไม่มีพิมพ์เขียวว่าจะแก้อะไรบ้างเหมือนบ้านนะครับ
ถ้าเกิดสมมุติเราจะมาบอกว่าแก้กันเป็นรายมาตรา
มันพอบอกว่าจะมีกรอบว่าจะพิมพ์เขียวมันจะเป็นแบบไหน
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ ในอดีตนะในการที่จะทำสสล.
ในการแก้ไขรัฐมนูลฉบับปีห้าศูนย์มีคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลเอาไว้ว่า
ถ้าเกิดจากการรัฐธรรมนูลที่ผ่านประชามตินะครับประชามติเป็นการแสดงออก
หรือการสถาปนารัฐธรรมนุนที่มาจากประชาชนที่เป็นตัวจริง
ไม่ได้ตัวแทนที่อยู่ในสภามีสูงมันเป็นสูงกว่า รัฐสภาเพราะมาจากประชาชนโดยตรง
ถ้าเกิดจะแก้เป็นทั้งฉบับหรือทั้งทั้งทั้งหมดเนี่ยโดยผ่านสสรเนี่ยทำทำไม่ได้
มีคำตัดสินของสารรัฐมนุนไว้แล้วในเมื่อประมาณเจ็ดหรือแปดปีที่แล้ว
อันนี้ที่ไทยพักดีเขาบอกเราแก้ว่าไงคะ
วินิจฉัยปีห้าห้าใช่ไหมครับคืออย่างที่บอกอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญมันอยู่เหนือทุกอำนาจ
แล้วถ้าเป็นเจตจำนงของประชาชน อย่าว่าแต่รัฐสภาอย่าว่าแต่รัฐบาล
แต่สารรัฐมนูลก็ไม่อาจขวางได้
แล้วด้วยบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญฉบับนี้ย้ำอีกครั้ง สองห้า
จะแก้จะแก้หมวดสิบห้าหรือหมวดหนึ่งหมวดสอง
ต้องผ่านประชามติ ดังนั้นสุดท้ายมันจะไปล็อกให้ต้องทำประชามติอยู่แล้ว
ดังนั้นผมคิดว่าคำวิจัยนี้ ไม่สามารถหักล้างประชามติของประชาชนได้
ที่ที่ฟอร์ดบอกเนี่ยนะคะคือจะจะแย้งกับของชาญแค่ว่าคือมันต้องผ่านประชามติอยู่แล้ว
แต่ว่าขั้นมันไม่ใช่ขั้นที่บอกไปตั้งแต่ขั้นแรก
ว่ามีประชามติว่าจะแก้หรือไม่แก้ใช่ไหม
คืออันนี้คือฟอร์ตที่จะบอกใช่ไหมคะ ตัวล่างเนี่ย
ตัวร่างว่าจะแก้รัฐมนูลมาตราสองห้าหกและจะตั้งสอสรหรือไม่เนี่ย
พอผ่านสภาแล้วมันต้องบังคับทำประชามติอยู่ดี

มันไม่มีกระบวนการไหนบอกว่าให้คุณทำประชามติ
จากคุณจะต้องไปทำสัญหาขั้นตอนเพิ่มเติมมา
ซึ่งมันจะทำให้ล่าช้าและเตะถ่วงกระบวนการไปอีก
การแก้รัฐมนูลเป็นวาระเร่งด่วนที่เราต้องทำทันที
ทีนี้นอกเหนือจากที่ที่ชาญบอกแล้ว
คือถ้าสมมุติเราเราพูดถึงเรื่องของสสล.
สมมุติเราก้าวข้ามไปจนถึงว่าเรามีสอสอรอแล้วเนี่ยนะคะ
คือไทยพักดีมีแนวคิดของตัวเองไหมว่า

ถ้าไม่เอาสองร้อยคนมาจากเลือกตั้งโดยตรง

กลุ่มไทยพักดีก็จะไปยื่นให้สารรัฐธรรมนุน
ตีความว่าจะทำสอสลแก้รัฐธรรมนูล ได้หรือเปล่า
เพราะ บรรทัศน์ในอดีตก็มีมาแล้ว

ไม่ให้แก้ไขรัฐมนูลแน่นอนในทุกรูปแบบ

ถ้าถึงเวลาแก้รัฐมนูลจะให้ทำยังไง

ก็คือให้แก้เป็นรายมาตราได้
ทำไมทำไมถึงไม่สามารถแก้ทั้งฉบับได้คะ

อันนี้คือติดกฎหมายหรือว่าเราไม่เอาแนวคิดนี้เฉย

ที่พูดไปก็คือเรื่องของการสถาปนา
มาจากการที่ประชาชน สิบแปดจุดหก สิบหกจุดแปด เอ่อ สิบหกจุดแปด ล้านเสียง

ผ่านรัฐสภาให้มีสอสลออีก
ทางไทยพักดีก็จะไปยื่นให้สารรัฐธรรมนูลบอกว่า
จะทำสอสลเพื่อแก้ไขรัฐมนุนได้หรือไม่
คือจะไม่ให้มีการแก้ทั้งฉบับถูกไหมคะ

ถ้าประชาชนลงประชามติว่าให้แก้สสร.

ไม่มีสถาบันใดจะมาหักล้างความต้องการของประชาชนได้
ผมคิดว่าการตั้งสอสอรอ

ให้ประชาชนเป็นคนล่างรัฐมนุนใหม่ทั้งฉบับเนี่ย

ถ้าสถาบันไหนคิดจะขัดขวางกระบวน
สมมุติมีการมาทำประชามติแล้วแล้วคุณมาตีตกว่า

แสดงว่าคุณเป็นกระบดต่อประชาชน

ให้มีการแก้ไขรัฐมนุนทั้งฉบับ
ให้มีสอสรมาแก้ไขรัฐมนุนทั้งฉบับจริงเหรอคะ?

ผมคิดว่าสภาพสังคมเราทุกวันนี้
เรารู้กันดีว่ามันเป็นยังไง
หลายคนผมว่าต้องยอมรับความเป็นจริง

ส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งมาจากรัฐธรรมนูล

เราดันให้สุด พยายามรณรงค์
พยายามขายความคิดขายไอเดียของเรา
เพราะเราไม่มีอำนาจใดจะไปคุกคามใคร

ทีนี้ค่ะชาญถ้าสมมุติจนถึงสุดท้ายแล้ว

คือยังไงไทยพักดีให้เป็นรายมาตรา

ปล่อยให้สสรเป็นคนร่างใหม่

คือให้แก้รายมาตราไม่ไม่แก้ทั้งฉบับ

เขาจะได้รู้ก่อนว่าจะแก้อะไรแก้มาตราไหนครับ

แก้รายมาตราประเด็นนี้เราแก้มีไหมคะ

เพราะว่าแบบเรื่องของแก้เอาไว้ก่อนมาดู

ประชาชนโดยตรงก่อน อ่าทีนี้

สรุปว่ายังไม่มีประเด็นที่

ตรงไหนมาตราไหนยังไม่ได้มีประเด็นเสนอครับ

สวสองร้อยห้าสิบคือจริงในสภานี่ก็เถียงกันสนุกดีเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะในสภาก็ต้องให้เขาปล่อยกันให้เต็มที่
ในสภาก็พูดเรื่องของสวก็มีทั้งคนพร้อมที่จะร่วมมือ
แล้วก็มีคนที่ง้างนะคะว่า
ตกลงสองร้อยห้าสิบเนี้ยน่ารังเกียจตรงไหนซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องเถียงกันให้จบนะคะเพราะว่าไม่ว่าแก้แบบไหนก็แล้วแต่
ทั้งสามฝ่ายต้องพร้อมใจกันนะคะมันจะล็อกตรงนู้นล็อกตรงนี้
คือสามฝ่ายค้านรัฐบาลสวเนี่ยต้องเอาด้วยพร้อมกันนะคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสองร้อยห้าสิบสวนี่พูดกันตั้งแต่ก่อนที่จะผ่านประชามติ
แล้วก็รวมถึงมีการพูดกันตอนหาเสียงเลือกตั้งด้วยนะคะฟอร์ดค่ะ
สวคือเดี๋ยวตกลงคือสวไม่เลือกนายกหรือไม่เอาสวสองร้อยห้าสิบเลย
คือแปลว่าเมืองไทยไม่ต้องมีสวแล้วอย่างนี้เหรอ?
คืออย่างนี้ไม่ไม่อันนี้ผมยังไม่พูดนะการที่จะตัดสินว่าจะเอาสภาเดี่ยวสภาคู่เนี่ย
มันอยู่ในชั้นสสรอยู่ในชั้นของผู้ร่างที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยไปคุยกันว่า
จะร่างออกมาในหน้าตาสภาเป็นยังไงแต่หมายถึงตอนนี้สวมีจะมีไม่มีผมไม่ตอบ
ผมยังพูดไม่ได้แต่สิ่งที่พูดได้คือสองร้อยห้าสิบสวเนี่ยเฉพาะชุดนี้นะ
เป็นชุดที่มาที่ไม่ชอบทำและมีอำนาจล้นเกินโดยไม่สมดุลกับที่มา
คือคำว่าเดี๋ยวนะคะถ้าเราพูดถึงในขั้นนี้คือแปลว่าไม่ต้องมีสองร้อยห้าสิบสวเนี้ย
ที่มากับบทเฉพาะการของรัฐธรรมนูญหกสิบใช่ไหมคะ
ใช้กลับไปใช้ตามบทปกติก็ได้ครับ
มาตราร้อยเจ็ดสัญหาสวสองร้อยคน
ก็คือที่มาจำนวนแล้วก็อำนาจหน้าที่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับที่มาก็คือมาจากการเขาบอกว่าเลือกกันเอง
อำนาจก็น้อยหน่อยอำนาจจะไม่มากจะไม่สามารถโหวต
พรบปฏิรูปประเทศได้จะไม่สามารถปลดนายกรัฐมนตรีได้
ก็คือจะมีอำนาจแบบคอยกันกองกฎหมาย

ค่ะแต่แต่เดี๋ยวถ้าสมมุติเอาสุดเลยไม่เอาสองร้อยห้าสิบนี้เนี่ยนะคะ
คือมันจะทำให้การแก้ไขรัฐมนุนมันเดินลำบากนะ

อันนี้ต้องรัฐศาสตร์แล้วนะแบบเอ๊ะคุยยังไงให้เขา
คืออย่างนี้เรากำลังการที่มีการเสนอร่าง
สมมุติมีการเสนอร่างยกเลิกมาตรา สองหกเก้า ถึง สองเจ็ดสอง เข้าไป
มันเป็นการเอาสวสองร้อยห้าสิบนี้ออกทั้งอำนาจหน้าที่ที่มา
พอที่มาหายก็คือเขาต้องหายไปโดยปริยาย นะครับ

เนี่ยการเอาสวออกเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อประชาธิปไตยนะ
มันเป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อน

แม้กระทั่งถ้ามีการยุบสภานายกที่มาใหม่ก็จะ
เป็นนายกที่ยึดโยงกับประชาชนมากกว่านี้

ดังนั้นเมื่อประเทศชาติเมื่อประชาธิปไตยประชาชนได้ประโยชน์ขนาดนี้
ถ้าสวขวางแสดงว่าสวนี่แหละคือตัวปัญหา
มันเป็นข้อพิสูจน์นะว่าสวคือตัวปัญหาถ้าเกิดสวขวาง
อืมในไทยพักดีเคยคุยกันไหมคะอาจารย์

ครับคุยเคยเรื่องสวก็คือประเด็นที่สวมีมีสิทธิ์
ในการที่จะร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีได้

ทางนี้คือก็ไม่ได้เห็นด้วยเหมือนกัน

คือไม่ได้โอเคที่ที่จะมีอำนาจของสวตรงนี้

แต่ถามว่าในกระบวนการที่จะแก้ไขเนี่ย
ก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องแก้ไข
เพราะว่าถ้าสมมุตินะว่าเราเลือกตั้งกันมา
นะครับสสวเอ้ยไม่สสเลือกตั้งกันมา
โหวตนายกกันสมมุตินะเลือกเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร
เองก่อนเลือกคนที่เราต้องการเป็นนายก
สวโหวตอีกคนนึงให้เป็นนายก ตั้งนายกได้
แต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะว่าพอแถลงนโยบายต่อสภาผู้แทนรัศดร
สภาผู้แทนรัศดรก็คว่ำแล้ว
นายกก็ต้องเลือกกันใหม่ พอเลือกใหม่เสร็จปุ๊บ
ถ้าเกิดจะเอาแบบเดิมอีกนะจะดึงดันอย่างนี้
คือตั้งนายกแต่ตั้งรัฐบาลไม่ได้ด้วยกระบวนการในในสภานะ

ผมว่ายังมีความชอบทำมากกว่าในการที่จะแก้ไขประเด็นของสวตรงนี้
และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถามว่ามีความจำเป็นที่ต้องแก้หรือไม่
เพราะกระบวนการในการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนุนมันต้องใช้ระยะเวลา กับระยะเวลาที่มีอยู่ตอนนี้
ที่บทเฉพาะการนี้จะหมดภายในอีกประมาณสามปี
กับกระบวนการการแก้ไขที่จะไปถึงให้ได้กฎข้อใหม่เนี่ย
ระยะเวลาพอกัน ถ้าถามว่าเราจะเสียงบประมาณไปตรงนั้นไหม
กับสิ่งที่แบบก็ได้ผลคล้ายกันแต่ว่าจ่ายตังค์ไปฟรี

สวประเด็นสว ประเด็นสวไม่ต้องทำประชามติ มีสองประเด็น
ประเด็นสวไม่ได้ใช้เวลานานเหมือนการตั้งสอสรเพื่อร่างรัฐมนุนใหม่
ประเด็นสสรเอ้ยขอโทษครับประเด็นสวสามารถผมยังยืนนั่งยันนอนยันเลยว่ามันจบได้ภายในไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำถ้าจะทำจริงๆ
แล้วงบประมาณก็ไม่ได้ใช้มากครับก็คือใช้ที่ประชุมรัฐสภาปกติ
ยกมือโหวตกันวาระหนึ่งวาระสองพิจารณา

ใช่ครับคือถ้าการยกเลิกสวจะเป็นการพิจารณารายมาตรา
ซึ่งทำคู่ขนานไปกับการพิจารณาร่างรัฐมนูลเพื่อตั้งสสรได้
มันใช้เวลาไม่นานแล้วใช้งบประมาณก็เหมือนประชุมสภา
ก็ต้องใช้อยู่แล้วรายวันปกติ

คือถ้าลายมาตราแล้วพูดถึงเรื่องสวมันลายมาตรามันไม่นาน
มันจะไม่ใช่กับอีกสองสามสี่ปีที่เหลือที่จะหมดเฉพาะการของสว.
แต่ทีนี้ประเด็นที่เขาบอกคือว่าคือเรื่องของการทำหน้าที่ของสวเนี่ย
คือต้องดูอะไรเป็นตัวตัดสินนะคะอาจารย์
ว่าถ้าสวทำแบบนี้เออเราไม่เอาสวครับ
ก็สวครับการมาของสวครับ
ผมบอกนะก็มาจากประชาชนเหมือนกัน มายังไง
มาจากคำถามพ่วงตอนลงประชามติอีกสิบห้าล้านกว่าเสียง
สวเนี่ยก็มาจากประชาชนเหมือนกัน
สวมาจากประชาชนก็ต้องเกรงใจเสียงของประชาชนเหมือนกัน
ถ้าสมมุตินะสภาร่างหรือสอสอเนี่ยเลือกคนที่เราเขาต้องการเป็นนายก
ถามว่าสวจะฝืนมติของประชาชนที่ส่งผ่านไปทางผู้แทนได้หรือเปล่า
ถ้าเกิดตรงนี้ที่ไม่โอเคกับสว
ถ้าเกิดจะขัดกับเสียงที่อยู่ในสภาร่าง
อ่าเรื่องเรื่องประชามติอีกหนึ่งเรื่อง
แต่ว่าที่ชาญบอกคือว่ายังไงสวก็ต้องโหวตตามเสียงส่วนใหญ่ของสสที่เลือกนายก

คืออย่างนี้คุณต้องพูดความจริงให้ครบ

คำถามพ่วงลองอ่านหรือยังว่ามันชี้นำขนาดไหน
ลองอ่านหรือยังว่าคำที่มันอยู่ในคำถามเพื่อมัน

หรือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย

ไม่มีระบบรัฐสภาปกติที่ไหนบนโลกใบนี้
ให้อำนาจสภาสูงโหวตนายกรัฐมนตรีได้แบบนี้
ไม่มีที่ไหนญี่ปุ่นอังกฤษ

ไม่มีที่ไหนที่สภาสูงที่มาจากการแต่งตั้ง

ดังนั้นถ้าระบอบประชาธิปไตย
เราอนุญาตให้สภาสูงที่มาจากการแต่งตั้ง

ผมว่าประชาธิปไตยเราคงวิปริตมาก
ทีนี้ชาญค่ะจะเพิ่มเติมเรื่องสวไหม
ครับก็ถ้าเกิดถึงขนาดว่า
สวฝืนมติประชาชน

แต่ผมต้องการระบบที่ดีที่ควบคุม

ให้ไม่สามารถทำเรื่องที่มันเป็นผลกระทบต่อประเทศชาติ

ผมไม่สนใจว่าคนนั้นจะเป็นยังไงคนนี้จะเป็นยังไง

ในเรื่องของสวมาจากคำถามพ่วงประชามติ

ทำไมคุณการพิสิทธิ์ถึงไม่โดนจับหรือดำเนินคดี
แต่ถามว่าการที่โดนจับหรือโดนคดี

เอาอย่างนี้คือในเรื่องของการถูกดำเนินคดี

แต่ว่ามันก็ง้างกันกับการที่พยายามจะบอกว่า
คำถามพ่วงและตัวรัฐมนูลมันผ่านประชามติ

คือตกลงสวเนี่ยทางไทยพักดีไม่

จนกว่าสวจะโหวตคนเป็นนายก
ที่ไม่ตรงกับสอสอที่มีเสียงส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ